คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าเรายังคงตามกันทุกวันนะฮะ
ถึงแม้มันจะเริ่มทรงบ้างในส่วนของตัวเลข
แต่ว่าเมื่อวานนี้ยังคงเป็นสามหลักอยู่เพิ่มมาหนึ่งร้อยหกสิบหกรายสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่
แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูอาการของท่านผู้ว่าสมุทรสาครกันหน่อย
ไม่รู้เป็นพลังแห่งรักหรือเปล่า
ภรรยาซื้อแท็บเล็ตมาเพื่อให้เอาไว้สื่อสารเขียนกันแทนกระดาษ
เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าเขียนวาดเป็นดอกกุหลาบให้ซะเลยครับ
น่ารักจังเลยวันวาเลนไทยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคือพลังแห่งรักหรือเปล่า
หมายถึงว่าทุกคนก็ส่งความรักไปให้ท่าน
ภรรยาท่านเองก็อยู่กับท่านไม่ห่างท่านก็เขียนคุณผู้ชม
สื่อสารกันแทนการเขียนใส่กระดาษนี่เห็นไหมเยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าอาการของท่านเป็นอย่างไร
นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนกุลนะครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบทางเดินหายใจและวรรณโรค
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะฮะท่านก็ถ่ายภาพมาแล้วก็เขียนเล่ายาวเลย
ตอนนี้รวมสามสิบสี่วันแล้วนะฮะแล้วก็ย้ายออกมาที่หออภิบาลระบบการหายใจ
ตอนบ่ายโมงนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปนิดนึง
สามสิบเอ็ดมกราคมท่านติดโควิดมาใช่ไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นตรวจเสร็จปุ๊บวันที่สามสิบเอ็ด
เหมือนกับว่าเชื้อเนี่ยออกจากร่างกายจะหมดแล้วนะครับนะฮะ
สัปดาห์แรกที่เข้ามาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
คู่ไปกับเรื่องของการใช้ยาสัปดาห์ต่อมาเริ่มหายใจเองได้
ทำกายภาพบำบัดว่างก็กายภาพด้วยตัวเองครับ
สมองฟื้นตัวเร็วนะเมื่อสื่อสารเรื่องของอาการตอบสนอง
นะโอ้โหอินเนอร์ท่านก็มาเต็มที่ครับนะฮะพอวันที่สิบเอ็ด
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมภรรยาของท่านเนี่ย
แทนการเขียนใส่กระดาษในการอ่านปากต่างนะฮะ
ท่านผู้ว่าก็ใช้งานได้ดีฮะนะฮะท่านมีอารมณ์ขันนะฮะ
อวยพรให้กับคุณหมอมูลนิธิพัฒน์ อวยพรให้กับคุณหมอนิธิพัฒน์
แล้วก็คุณน้ำหวานลูกสาวคนโตด้วยนะฮะแล้วก็มีศักดิ์และสิทธิ์เสมอกันแหละ
นะฮะเพราะว่าเขาก็เป็นเรื่องของการตัวลูกเขาเอง
ก็มีเรื่องของการติดโควิดด้วยนะครับทีนี้ท่านผู้ว่าเองก็สามารถจะ
หนังสือได้ด้วยมือมือซ้ายนะฮะเขียนชื่อคุณหมอได้นะฮะ
เมื่อวานครับวาเลนไทยวันแห่งความรักนะฮะ
ท่านจะผิดหวังเรื่องของทีมโปรดของท่านลิเวอร์พูลที่แพ้
เลสเตอร์ซิตี้ไปนะฮะแต่ท่านก็โอเคล่ะนะฮะ
เรื่องของฟุตบอลก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องของวาเลนไทย
ท่านก็วาดรูปดอกกุหลาบให้กับภรรยาของท่านเป็นของขวัญนะฮะ
แล้วก็ให้ภรรยาเปิดเพลงให้ฟังหน่อยเพลงบึงสีไฟ
ท่านได้ร่วมแต่งเมื่อสามปีก่อนสมัยเป็นผู้ว่าพิจิตรครับ
เป็นของขวัญให้กับหมอนนิธิพัฒน์ด้วยนะ
คุณหมอเขาโพสต์ไปก็ติดแฮสแท็กไป
คืนปูสู่สาครเพื่อช่วยส่งกำลังใจให้ผู้ว่า
วิรสักนะฮะที่ชื่อเล่นว่าปูครับคืนสู่จังหวัดสมุทรสาครต่อไป
อันนี้ก็เป็นภาพรวมบรรยากาศของท่านผู้ว่าที่คุณหมอเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นคลัสเตอร์ใหญ่เหมือนกันที่แพร่กันไปตามงานปาร์ตี้
หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกจากสนทุ่งมหาเมฆให้พบเดี๋ยวไปวันนี้สิบโมง
รับทราบข้อเก่าหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินนะฮะ
แต่ดีเจมะตูมได้มีการโพสต์อินสตาแกรมชี้แจงว่า
ได้ติดต่อขอเลื่อนการพบตำรวจแล้วเพราะว่ายังอยู่ในระยะการกักตัวจนถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ
และยังคงต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่อีกครั้งหลังครบกำหนดด้วย
ดีเจมะตูมยืนยันว่าได้มีการประสานงานกับตำรวจผ่านทางโทรศัพท์แล้ว
แล้วก็ส่งเอกสารหลักฐานผ่านอีเมลด้วยตำรวจรับรู้แล้วเจ้าตัวไม่ได้มีการนิ่งนอนใจ
แต่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์คือต้องกักตัวให้ครบก่อนถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
วันนี้ก็เลยไปไม่ได้เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีเชื้อแล้วก็ไปแพร่ให้กับใครอีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวกับเรื่องของโควิดสิบเก้านะครับ
โอ้โหท่านผู้ว่าเนี่ยนะคือเห็นแล้วสบายใจ
แสดงว่าสมองท่านฟื้นตัวแล้วตัวหนังสือก็สวย

วาดรูปได้เนี่ยคือต้องมีสติสัมปชัญญะนะครับ ถูกต้อง
ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะถึงจะวาดรูปออกมาได้